คุณผู้ชมคะวันนี้ค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดทั้งเจ็ดสิบหกจังหวัดนะคะ
มีการประกอบพิธีพลีกรรมคือการตักน้ำจากแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์พร้อมกันทั่วประเทศ
เพื่อเตรียมทำน้ำสงมุรทาพิเศษแล้วก็น้ำอภิเษก
ใช้ในงานพระราชพิธีบรมราชาภิเษกสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลค่ะ
เริ่มกันที่ภาคเหนือเลยนะคะ นายสิริรัตน์ชุมอุปการ ผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน
เป็นประธานพิธีพลีกรรมตักน้ำจากถ้ำปลาแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์ภายในอุทยานแห่งชาติ
ถ้ำปลาน้ำตกผาเสือตำบลห้วยผาอำเภอเมืองแม่ห้องศร
มีข้าราชการจิตอาสาและประชาชนร่วมพิธีจำนวนมากค่ะ โดยพิธีพลีกรรมตักน้ำศักดิ์สิทธิ์จะถือปฏิบัติเช่นเดียวกันทั่วประเทศ
โดยถือเลิกเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบสองนาทีถึง สิบสองนาฬิกาสามสิบแปดนาทีในการประกอบพิธี
ซึ่งผู้ว่าราชการจังหวัดต้องตักน้ำศักดิ์สิทธิ์ใส่ขันสาครให้ได้ร้อยละแปดสิบของขัน จากนั้นปิดฝาให้สนิท
ห่อด้วยผ้าและผูกริบบิ้นสีขาวก่อนที่จะอัญเชิญขันน้ำสาครขึ้นเสลี่ยง
หามออกจากถ้ำปลาเพื่อนำไปไว้ประกอบพิธีทำน้ำอภิเษกที่พระอุโบสถวัดพระธาตุดอยกองมูอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนค่ะ
ที่จังหวัดพิศนุโลกค่ะ นายพิพัฒน์ เอกพาพันธ์ ผู้ว่าราชการจังหวัด
นำข้าราชการและประชาชนกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน คน ร่วมพิธีพลีกรรม ตักน้ำศักดิ์สิทธิ์จากสระสองห้อง
หรือสระพี่สระน้องภายในโบราณสถานพระราชวังจันทร์อำเภอเมืองพิศนุโลก
ก่อนจะอัญเชิญน้ำศักดิ์สิทธิ์ไปที่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหาร
เพื่อเตรียมนำไปประกอบพิธีปลุกเสกน้ำรวมที่วัดสุทัศน์เทพวราราม ราชวรมหาวิหาร
ในวันที่ สิบแปดถึงสิบเก้า เมษายนนี้ ซึ่งตามหลักฐานในพงศาวดารระบุว่า
น้ำจากสระแห่งนี้นะคะเคยถูกนำไปใช้ในงานพระราชพิธีสำคัญ
ตั้งแต่สมัยสุโขทัยจนถึงสมัยอยุธยาตอนต้นค่ะครั้งล่าสุดใช้ประกอบพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา
แปดสิบ พรรษาในหลวงรัชกาลที่เก้าเมื่อวันที่ห้าธันวาคมปีสองพันห้าร้อยห้าสิบค่ะ
นายชัดชัยพรมเลิศปลัดกระทรวงมหาดไทยพร้อมด้วยผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี
ก็ประกอบพิธีพลีกรรมตักน้ำสงมุรธาพิเศษและตักน้ำอภิเษก
จากแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์สี่แห่งคือที่หน้าสารเทพารักษ์ตำบลสะแก้ว
อำเภอเมืองสุพรรณบุรีนะคะก็มีสระแก้วสะคาสะยมนาแล้วก็สะเกตค่ะ
โดยประหลัดกระทรวงมหาดไทยและผู้ว่าราชการจังหวัดได้ตักน้ำบรรจุในขันน้ำสาครแปดใบ
เพื่อนำไปรักษาไว้ที่พระวิหารหลวงพ่อโตวัดป่าเลไลวรวิหาร
เพื่อประกอบพิธีทำน้ำสงมุรธาพิเศษและน้ำอภิเษกต่อไป
ประกอบด้วยข้าราชการและประชาชนประกอบพิธีพลีกรรมตักน้ำจากแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์
บริเวณปากน้ำโจ้โลตำบลปากน้ำอำเภอบางคล้า
โดยมีการทำพิธีบวงสวงบูชาเทพยดา
ผู้ดูแลรักษาแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์และตักน้ำใส่ในขันสาธร
อันเชิญไปเก็บรักษาไว้ที่พระอุโบสถ
วัดโสธรวรารามวรวิหารพระอารามหลวง
เพื่อเตรียมพิธีทำน้ำอภิเษกต่อไปนะคะ
สำหรับปากน้ำเจ้าโลเป็นจุดบรรจบของคลองท่าลาด

ตามพงศวดารฉบับราชหัตถเลขาระบุว่า
เป็นจุดที่พระยาวชิรปราการหรือสมเด็จพระเจ้าตากศิลปมหาราช
สู้รบกับกองทัพพม่าที่ติดตามมาจนแตกพ่าย
จึงทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างพระสถูปเจดี

แต่ว่าถูกกระแสน้ำกัดซะพังทลายลงในแม่น้ำ
เมื่อปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด ค่ะ
ส่วนที่จังหวัดนครราชศรีมานะคะ
นายวิเชียรจันทรโนไทยผู้ว่าราชการจังหวัด
ข้าราชการและจิตอาสากว่าห้าร้อยคน
ประกอบพิธีพลีกรรมตักน้ำศักดิ์สิทธิ
จากต้นน้ำลำตะคองบริเวณเหนือฐานปฏิบัติการ
เฉพาะกิจคลองอีเท่าอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่
ซึ่งเป็นแหล่งน้ำสะอาดที่เกิดจากธรรมชาติ
หล่อเลี้ยงชีวิตชาวนครราชศรีมามาช้านาน
จากนั้นได้อันเชิญขึ้นบนเสลี่ยงเดินเท้าลงมาจากแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์
ออกมาถึงถนนธนรัฐระยะทางสี่กิโลเมตร
เคลื่อนขบวนมุ่งหน้าสู่อำเภอเมืองนครราชศรีมา
นำไปประดิษฐานไว้ที่วัดพระนารายมหาราชวรวิหาร
เพื่อประกอบพิธีทำน้ำอภิเษกค่ะ
ส่วนที่จังหวัดสุรินทร์ค่ะนายประพัฒน์มาลาการ
ว่าราชการจังหวัดสุรินเป็นประธานในพิธีพลีกรรมตักน้ำศักดิ์สิทธิ
จากสระโบราณภายในโรงพยาบาลสุรินทร์ลงในขันสาธรสาคร
แล้วจัดขบวนอัญเชิญไปไว้ที่พระอุโบสถวัดบูรพรามพระอารามหลวงเฉลิมพระเกียรติ
เพื่อประกอบพิธีทำน้ำอภิเษก
สระแห่งนี้นะคะคุณผู้ชมชาวสุรินทร์เรียกว่าออนโนงเพลง
แต่ไม่ปรากฏหลักฐานว่าสร้างมาตั้งแต่เมื่อไหร่นะคะ
ที่ผ่านมาเคยนำไปทำพิธีเสกน้ำพระพุทธมนต์
ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายในหลวงรัชกาลที่เก้ามาแล้วถึงสี่ครั้งค่ะ
ส่วนที่จังหวัดปัตตานีนะคะนายไกรสอนวิสิตวงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานี
เป็นประธานประกอบพิธีพลีกรรมตักน้ำศักดิ์สิทธิ์จากสระวังพลายบัว
ในตำบลทรายขาวอำเภอโคกโพซึ่งเป็นสระน้ำที่มีต้นน้ำมาจากภูเขาสันกาลาคีรี
โดยตามประวัติระบุเอาไว้ค่ะว่าช่วงปลายกรุงศรีอยุธยา
มีผู้พบช้างพลายเชือกหนึ่งอยู่ในสระน้ำ
แสดงอภินิหารด้วยการหายตัวได้แล้วมีดอกบัวผุดขึ้นมาแทน
ที่ดอกบัวจะจมหายไปชาวบ้านจึงได้เรียกสระน้ำนี้ว่าสระวังพลายบัว
แล้วก็เชื่อว่ามีรุขเทวดารักษาอยู่ค่ะ
เช่นเดียวกับที่จังหวัดยะลานะคะนายอนุชิตตระกูลมุทุตาผู้ว่าราชการจังหวัด
เป็นประธานในพิธีพลีกรรมตักน้ำจากแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์สะแก้ว
ซึ่งอยู่ภายในถ้ำมืดของวัดคูหาพิมุกตำบลหน้าถ้ำอำเภอเมืองยะลา
ผู้ว่าราชการจังหวัดตักน้ำจากสระแก้วใส่ขันสาครแล้วปิดฝา
ห่อด้วยผ้าสีขาวอัญเชิญไปยังขบวนรถบุษบกที่บริเวณหน้าวิทยาลัยเทคนิคยะลา
ก่อนจะเคลื่อนขบวนไปยังพระอุโบสถวัดพุทธภูมิพระอารามหลวง
ทั้งนี้นะคะในวันที่ แปด เมษายน เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบนาทีถึง ยี่สิบสองนาฬิกา
จะมีพิธีทำน้ำสงพระมุรธาภิเษกและน้ำอภิเษกพร้อมกันทั่วประเทศ
โดยพิธีทำน้ำสงพระมุรธาภิเษกนั้นจะมีปลัดกระทรวงมหาดไทย
และรองประหลัดกระทรวงเป็นประธาน ส่วนการทำน้ำอภิเษกที่วัดพระพระรามหลวงเนี่ยนะคะ
จะมีผู้ว่าราชการจังหวัดของแต่ละจังหวัดเป็นประธาน
จากนั้นเก้าเมษายนก็จะมีพิธีเวียนเทียนสมโพธิน้ำอภิเษก
และนำน้ำอภิเษกทั้งหมดมาเก็บรักษาเอาไว้ที่กระทรวงมหาดไทย
เพื่อทำพิธีเสกน้ำอภิเษกรวมที่วัดสุทัศน์เทพวราราม กรุงเทพมหานครเป็นลำดับถัดไปค่ะ